คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยให้เอามาเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะคะ
คนงานคนนี้เขาทำงานอยู่ร้านขายวัสดุก่อสร้างมันเป็นรถแทรกเตอร์แบบเป็นรถแทรกเตอร์รุ่นเก่าครับ
ปรากฏว่าทุกครั้งเนี่ยต้องเอาแบตออกมา ความเป็นรุ่นเก่าต้องเอาแบตออกมาชาร์จ
แล้วเขาก็จะเอาแบตเนี่ยพอชาร์จเต็มก็เอาไปใส่แล้วก็คือจะต้องสตาร์ทถูกไหมครับ
แล้วกลายเป็นว่าเหมือนเอาอิดไปวางไว้อยู่ตรงคันเร่ง
แล้วน่าจะลืมใส่เบรกหรืออะไรสักอย่าง
เพราะลูกชายบอกว่าเหมือนใส่เกียร์ถอยหลังเอาไว้
ถอยทับจนเขาตายเดี๋ยวดูนาทีตอนเมียกับลูกชายมาร้องแทบขาดใจค่ะ
โอ้โหใครจะไปคิดแล้วก็บอกว่าทำงานที่ร้านแห่งนี้มาเป็นสิบสิบปี
ก็ต้องใช้รถคันนี้มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
นี่คือภรรยาและลูกชายที่ยืนกอดคอกันร้องจะเป็นจะตายค่ะ
ตัวเมียของคนตายคือนางบุญเรียงค่ะ
ตะเรือนรำตะเรียนรำอายุห้าสิบสาม
อีกคนนึงคุณลูกชายอายุสามสิบห้าปีนายเจริญพงศ์
ร้องแทบขาดใจรับไม่ได้ที่พ่อเสียชีวิต
ถูกรถแท็กเตอร์ถอยหลังทับ สภาพศพคุณผู้ชมนอนจมกองเลือดนะคะ
แล้วใกล้กันกับรถแท็กเตอร์ตักทรายตรงนั้นคือรถอะมันถอยมาจนไปติดกับรั้วแล้วรถมันถึงหยุดอะคุณ
ตรงนี้คือร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะคะที่ถนนงามวงวานอำเภอเมืองนนทบุรี
โดยก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ยพอรู้ข่าวรีบมาถึงค่ะเข้าไปกอดร่างพ่อจะขาดใจกราบเท้าพ่อ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปปลอบใจนำตัวออกมาสงบสติอารมณ์ตำรวจสภเมืองนนทบุรีไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไอ้รถแท็กเตอร์คันนี้ตรงบริเวณคันเร่งค่ะตำแหน่งคนขับ
มีอิดก้อนหนึ่งวางทับอยู่ตรงคันเร่งแล้วยังไปเจอแบตเตอรี่หนึ่งลูกเนี่ย
กำลังชาร์จด้วยค่ะ ภรรยาเปิดเผยนางบุญเรืองบอกแบบนี้
สามีทำงานอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างแห่งนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้ว ครับ
ตอนเกิดเหตุไม่มีคนงานอยู่ในร้านเลยก็คงจะมีแต่สามีเธอค่ะ
สามีเอาแบตเตอรี่เนี่ยออกมาชาร์จเอาไว้แล้วก็นำรถแทรกเตอร์เนี่ยไปตักทรายให้ลูกค้า
กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุคุณดูดิรถมันถอยมาจนติดโครงเหล็กประตูเหล็ก
คือถ้ามันไม่มาติดประตูเหล็กตรงนี้รถมันจะหยุดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ
ทางด้านลูกชายให้ข้อมูลแบบนี้
เจริญพงศ์ลูกชายคนตายบอกว่าจริงที่ร้านเนี่ยแล้วก็รถแท็กเตอร์คันนี้
จะมีพ่อผมนี่แหละกับคนงานอีกคนเท่านั้นที่ขับรถคันนี้ได้เพราะอะไร
เพราะรถคันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถแท็กเตอร์แบบรุ่นเก่ามาก ฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเวลาจะใช้งาน
จะต้องไปเอาแบตเตอรี่ออกมาพ่วงชาร์จก่อนเพื่อให้แบตมันเต็มแล้วถึงจะเอากลับเอาแบตกลับไปใส่
ที่ผ่านมาพ่อถอดแบตออกมาไปจ้ำกับแบตเตอรี่ของรถหกล้อตลอด
แต่ครั้งนี้เข้าใจว่าพ่อถอดแบตออกมาเอาไปจ้ำแบตแล้วแต่รถเนี่ยสตาร์ทไม่ติด
พ่อคงเอาก้อนอิฐไปถ่วงไว้ตรงคันเร่ง จังหวะพอจะไปจ้ำแบตนี่แหละค่ะ แล้วคงจะลืมเข้าเกียร์ว่างไว้แล้วรถมันเลยไหลถอยหลัง
พอสตาร์ทเครื่องรถก็พุ่งมาทับร่างของพ่อแบบนี้แล้วไหลไปชนติดกับรั้วเหล็กนั่นเองค่ะ

รถหกล้อมาพ่วงกับรถตักแล้วที่ตัก

ก็เคยเคยเคยพ่วงแบตอย่างนี้

เพราะว่าถ้ามีงานก็พ่วงประจำเพราะว่าแบตคันนี้มัน
ตำรวจเลยสันนิษฐานแบบนี้

บล็อกไปวางไว้ตรงคันเร่งเพื่อกลัวที่
เครื่องยนต์มันจะดับแล้วระหว่างที่
คงจะไปจำสตาร์ทตัวแบต
ค่ะนะรถมันก็เลยคาอยู่แบบนั้น
อาจจะคาเกียร์ถอยเอาไว้พอ
ต่อสายพ่วงแบตเสร็จอะคุณเครื่องยนต์มัน

พ่อคงเอาก้อนอิดไปถ่วงไว้ตรงคันเร่งจั๊มแบบนี้